ท่านผู้ชมครับมีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับเป็นแพทย์หญิงของโรงพยาบาลรามาธิบดี
ได้เล่าประสบการณ์ที่ติดโควิด สิบเก้า คุณหมอบอกว่าฉีดวัคซีนซีโนแวค ค่ะ
ไปสองเข็มแล้วนะฮะแล้วก็ไปตรวจภูมิเนี่ย
พบว่าภูมิเนี่ยมันลดลงด้วย สุดท้ายติดโควิดนะครับนี่ฮะโอ้โห ค่ะ
คุณหมอโพสต์เอาไว้นะครับเป็นแพทย์หญิงท่านหนึ่ง สังกัดภาควิชาอายุราศาสตร์
แพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับแล้วก็เป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยาด้วย
โดยบอกว่าขอเล่าเรื่องราวประสบการณ์ติดโควิด สิบเก้า หลังฉีดซีโนแวคครบ สอง เข็ม
แต่ก็ยังติดเชื้อโดยพบว่าหลังฉีดวัคซีนผ่านไปสองเดือนภูมิคุ้มกันลดลงไปมาก
พร้อมกับเตือนบุคลากรทางการแพทย์ให้ป้องกันตัวเองอย่างมิดชิดและขอให้รัฐบาลนำวัคซีนมาฉีดเพิ่มอีกหนึ่งเข็ม
จะได้เป็นเข็มที่สามให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าของเราเนี่ย
ฉีดซีโนแวค ก็เลยบอกว่าสามเข็มดีกว่าที่คุณหมอบอกนะครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณหมอเนี่ยติดแล้วนะฮะฉีดไปสองเข็มยังติดนะครับ
สุดท้ายเนี่ยคุณหมอท่านนี้ได้ฝากไปถึงผู้บริหารประเทศ
บอกว่าขอให้นึกถึงประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์คนไทยด้วยกันโดยไม่ควรคิดถึงเรื่องผลประโยชน์ใด
นอกเหนือจากการช่วยชีวิตคนไทยด้วยกันและช่วยบุคลากรทางการแพทย์ปลอดภัย
โดยให้จัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพดีๆเข้ามาเถอะ มาให้พอนะมาช้าดีกว่าไม่มาเลยเข้าใจได้ว่าไปต่อแถวช้าแล้ว
จะไปแซงคิวขอวัคซีนเข้ามาก่อนเนี่ยไม่ใหญ่จริงทำไม่ได้ แต่ถ้ามาช้าเกินไปกว่านี้ เราอาจจะมีภูมิคุ้มกันหมู่แบบที่เป็นภูมิที่ติดเชื้อกันเอง
อะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยอาจจะไปถึงขั้นนั้นก็ได้
แต่ตอนนี้เมื่อไม่มีให้เลือกเนี่ยคุณหมอท่านนี้บอกว่าคืออะไรก็ต้องฉีดไปก่อนนั่นแหละ
คืออย่างน้อยถ้าติดมันก็ไม่ตาย นี่นะฮะท่านผู้ชมครับที่คุณหมอเขาโพสต์เรื่องราวเปิดเผยเอาไว้นะครับ